ทุกคนมีความทุกข์แหละแต่จะเฉลยออกมาหรือเปล่าอีกเรื่องนึง
แต่หนูเป็นคนมีความทุกข์และชอบพูด
คือหนูจะเล่าให้ฟังมันสืบเนื่องจาก
หนูเป็นคนพูดมากนะเป็นคนพูดมาก
เวลาไลฟ์กินข้าวเนี่ยหลังจากกินส้มตำเสร็จ
สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงหนูจะพูด
ให้ทุกคนหนูอยากเป็นเพื่อนคนมีความทุกข์อะ
หนูอยากเป็นเพื่อนคือถ้าเป็นพี่ไมค์ ภิรมย์พรคือขวัญใจผู้ใช้แรงงาน
ถ้าเป็นต่ายอรทัยคือขวัญใจสาวโรงงาน
หนูเนี่ยอยากเป็นขวัญใจนักสู้อะคนสู้ชีวิตอะ
คือแบบอย่าไปท้อแท้ อย่ามองเป้าหมายที่หนูยืนตรงนี้นะ

พี่เชื่อไหมคะว่าสิ่งที่หนูพูดให้พี่ฟังทุกวันนี้
หนูพูดมาสิบรอบแล้วนะยี่สิบรอบแล้วนะในเพจหนูอะ
ขอบคุณนะที่แบบพี่ทำให้หนูอะฮึดสู้วันนี้หนูลางานแล้วนะ
อะไรอย่างเงี้ยขอบคุณนะที่แบบทำให้หนูรู้สึกว่า
หนูไม่ได้เป็นคนเดียวเลยชอบพูดชอบพูดความทุกข์ตัวเอง
เล่าสู่กันฟังเหมือนศิลานีอะแล้วเหมือนเป็น
หนูไม่ใช่พี่อ้อยพี่ฉอดนะ ไม่ใช่กูรูความรัก
แต่หนูเป็นกูกูรูคนความมีความทุกข์อะเพราะหนูสิ่งที่หนูเล่ามาทั้งหมด
หนูไม่ได้หยิบยืนชีวิตใครมาเล่านะ หนูหยิบยืนเอาพูดเรื่องตัวเองนี่แหละ
หนูก็เลยพูดยาว พี่เชื่อไหมว่าหนูพูดแบบเนี้ย
ต่อให้ห้าวันมาสัมภาษณ์หนูก็พูดแบบนี้
หนูภูมิใจกับความทุกข์ที่ผ่านมาของหนูมาก
แล้วก็อยากจะบอก แฟนคลับเอ่ยหรือไม่แฟนคลับเอ่ย
หรือใครแผ่วผ่านมาดูมาเห็นคลิปนี้เทปนี้ว่า
ทุกคนมีความทุกข์แหละแต่จะเฉลยออกมาหรือเปล่าอีกเรื่องนึง
แต่หนูเป็นคนมีความทุกข์และชอบพูด
ทุกคนก็จะรู้ว่าเออมันมีความทุกข์จริงแต่บางคนเขาเก็บไง
แต่จะบอกว่าการเก็บเป็นผลลบนะ พูดออกมาเลย พูดให้ฟัง
ถ้าไม่มีใครฟังพูดให้หนูฟังก็ได้
อยากเป็นตรงเนี้ยหนูอยากเป็นตรงเนี้ยกับคนที่มีความทุกข์ในหลายรูปแบบ
ทุกคนมีหมดคนที่นั่งสัมภาษณ์หนูก็มี
คนที่เป็นตากล้องเนี้ยก็มี
เจ้าของร้านนี่ก็มีทุกคนล้วนมีความทุกข์แต่
ทุกข์ของเรามันแตกแยกออกไป
เพราะฉะนั้นแล้ว ขอเป็นกำลังใจให้คนมีความทุกข์
จะทุกข์แบบไหนก็ตามอยู่เคียงข้าง
คนคนนี้จะขออยู่เคียงข้างทุกคนเลย
เวลาที่ไม่มีคนอยู่ใกล้อะให้มองนึกถึงหน้าหนู
หรือไม่สามารถจะระบายให้ใครฟังมันอัดอั้นน่ะ
ดูคลิปหนู คลิปตลกหนูอะอาจจะทำให้ทุกคนอะ
มีเศษเสี้ยวความสุขก็ได้ นั่นแหละค่ะ อยากเป็นคนนี้